คุณผู้ชมค่ะในที่สุดก็พบตัวแล้วนะคะ
สำหรับเสียสิงแก้วนามสกุลวงใหญ่
เป็นนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนทำธุรกิจกับชาวจีนในประเทศลาว
แล้วปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะคะญาติก็ดีอกดีใจนะ
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จะบินไปที่สปลาวไปรับตัวด้วยตัวเองเลยนะคะ
เอาล่ะแต่เบื้องต้นก่อนตอนนี้ญาติแล้วก็ลูกสาวหายใจโล่งแล้วนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่เขาได้เจอกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศก็ดีอกดีใจกันนะคะ
หลังจากที่หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
สำหรับเสียสิงแก้ววงใหญ่นะคะ
เดินทางไปทำธุระติดต่อธุรกิจที่สปปลาว
แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่
แล้วสิ่งที่คนร้ายส่งมาก็คือเป็นคลิป
เอาปืนจ่อหัวเสียสิงแก้วเนี่ยแหละแล้วเรียกค่าไถ่ห้าล้านบาทนะคะ
ทีนี้ทางการไทยก็เลยประสานไปกับทางสปลาวที่สุดแล้วก็ได้เบาะแส
จนกระทั่งไปพบตัวเสียสิงแก้วนะคะ
สักประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่สปลาวพบตัวเสียสิงแก้วอยู่ที่บริเวณด้านหลังโกดังแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจจีนเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปปลาว
คือบริเวณตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่นักธุรกิจชาวจีนมาเช่าเลยนะ
เช่าพื้นที่ตรงนี้เขาเช่าเก้าสิบเก้าปีเลยนะคะ
มาทำธุรกิจแบบเป็นล่ำเป็นสรรเลย
คาดว่านี่แหละเสียสิงแก้วที่หายตัวไปเนี่ยน่าจะไปดิวธุรกิจกับชาวจีน
แล้วสุดท้ายอาจจะตกลงกันไม่ลงตัวเรื่องของผลประโยชน์การทำธุรกิจ
แล้วนี่แหละอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ถูกอุ้มตัวไปเนี่ยนะคะ
คือตอนที่ไปพบเสียสิงแก้วเนี่ยเจ้าหน้าที่สปลาวบอกว่า
สภาพมีบาดแผลที่ขาแล้วก็มีอาการอ่อนเพลีย
ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ทีนี้ในอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายคือนายประสงค์ล้าอ่อนเนี่ยบอกว่า
หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือมาแล้วทางเจ้าหน้าที่สปปลาว
ก็จะนำตัวนายสิงแก้วมาสอบปากคำหาพยานหลักฐานว่ามีใครบ้าง
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ครั้งนี้
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายก็แสดงความดีใจกับครอบครัว
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่เมืองต้นพึ่งสปลาว
ที่สามารถติดตามช่วยเหลือนายสิงแก้วคนไทยกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้นทางการลาวก็จะส่งตัวนายสิงแก้วกลับมาฝั่งไทย
ช่วงเย็นวันนี้คาดว่าผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จะเดินทางไปรับตัวนายสิงแก้วด้วยตัวเองเลยนะคะ
ทีนี้ย้อนกลับไปดูสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ภรรยาของนายสิงแก้วก็คือนางศรีวัลเนี่ย ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเชียงแสน
บอกว่าสามีถูกคนร้ายลักพาตัวไปเรียกฆ่าไถ่
ระหว่างเดินทางไปเจรจาทำธุรกิจกับชาวจีนสร้างโรงฆ่าสัตว์ที่เมืองห้วยทราย
แต่ระหว่างทางคนร้ายใช้ปืนบุกจับตัวนายสิงแก้วที่เมืองต้นพึ่ง
แล้วมีการส่งคลิปเนี่ยนะ คลิปลักษณะคือปืนจ่อหัวนายสิงแก้ว
มาให้ลูกสาวของนายสิงแก้วได้ดู พร้อมกับคมครูบอกว่าเอาเงินมาห้าล้านบาท
ถ้าไม่ให้นายสิงแก้วเนี่ยไม่น่าจะรอดนะคะ
ต่อมาเมื่อวานค่ะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เจ้าหน้าที่เมืองต้นพึ่ง
ก็สามารถไปติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยได้ก็คือนายสวาสตร์
เป็นชาวลาวเป็นคนขับรถที่ไปรับตัวนายสิงแก้ว
คนขวามือนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นายจุ๋มชาวจีนมาสอบปากคำ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
กระทั่งเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันนี้ค่ะครอบครัวนายสิงแก้วก็ได้รับทราบข่าวดีนะคะ
จากเจ้าหน้าที่เมืองต้นพึ่งของสปลาวว่าพบตัวนายสิงแก้วแล้ว
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำธุรกิจ
ส่งออกกับนักธุรกิจชาวจีนคือคือนายสิงแก้วเนี่ยเขาทำหลายอย่างนะ
ธุรกิจซื้อขายน้ำตาลทรายเป็นเงินสดสิบสามล้านบาท
ตอนนี้เรื่องอยู่ระหว่างการฟ้องร้องอยู่ในชั้นศาล
เรื่องของการทำธุรกิจซื้อขายกล้าไม้ก็คือต้นเฟื่องฟ้า สามแสนบาท
ธุรกิจส่งออกประสุทธิ์วัวควายหมู
ล่าสุดตอนนี้อยู่ระหว่างการลงทุนก่อสร้างโรงฆ่าสัตว์อยู่ในหัวทรายที่ลาวด้วยนะคะ
ส่วนรายละเอียดจริงว่าไปถูกลักพาตัวตอนไหนขั้นตอนเป็นอย่างไร
รอนายสิงแก้วเปิดเผยให้ฟังนะคะ